ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่บ้านของร้อยตำรวจโทจรูล
แล้วนะคะมีคนออกมาแล้วร้อยตำรวจโทจรูล

ไหนที่ตอบไม่ได้ก็น่าจะปรึกษาทนายก่อน
โอเคโอเคโอเค ฮัลโหลครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับสามสี่ ค่ะ พี่เขาสดสามเลย
ทีนี้ในส่วนของหลังจากที่ได้ฟังคำชี้แจงไปแล้วนะคะตอนนี้คิดอะไรตัดสิน
ก็คงไม่น่า
ไม่หนักใจหรอกจริงแล้วก็มีความรู้สึกว่า
มันก็น่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะไม่หนักใจแล้ว

อย่างว่านั่นแหละมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะถึงขนาดนี้ดู

มีประเด็นไหนที่เราคิดว่าน่าจะยังสู้ได้อยู่บ้างไหมคะ
เอาความจริงนี่แหละความจริงเราเป็นคนซื้อนี่นะ
เราไม่กลัวแล้วผมไม่กลัวเพราะผมเป็นคนซื้อไง

เมื่อสักครู่นี้ฟังการแถลงแล้ว
มีประเด็นไหนที่เราอยากจะบอกกล่าวกับทางสื่อมวลชนหรือสังคมบ้างไหมคะ
ผมมั่นใจนะผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของผม
ว่าผมเป็นคนซื้อมาแล้วเขาจะแถลงหรือว่าเขาจะสืบสวนมาได้ยังไง

ถ้าเขาทำได้แค่นั้นก็เอาเอาก็ตามใจเขาไม่เป็นไร
ส่วนของผมนี่ก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจของผมผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ
มีประเด็นนึงที่การแถลงข่าวของทางตำรวจเนี่ยบอกว่า
มาจากสนามบินนะมาจากทางลงมาที่กาญจนบุรีผ่านยี่ปั๊วมามาที่แม่ค้า
จนนำไปสู่ว่าทางครูปีชาเป็นคนซื้อเนี่ยค่ะอันนี้ทาง ท่านจรูน
เราจะชี้แจง
ก็น่าจะเป็นหน้าที่ของเขานั่นแหละสืบสวนนะนะ
สืบสวนหาข้อเท็จจริง ส่วนเขาจะสืบสวนมาแล้ว
จุดเริ่มต้นมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่ไอ้ปลายปลายทางเนี่ยปลายทางเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว
ปลายทางไม่ใช่เพราะผมเป็นคนซื้อนี่แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงใช่ไหม
ค่ะ เออ ซื้อนี่ทางตำรวจบอกว่า
เหมือนกับสัมภาษณ์หรือว่าสอบถามไปแค่นิดเดียว
แต่ว่ายังไม่เคยเห็นพยานหลักฐานที่บอกว่าซื้อซื้อจากใครหรือว่าอะไรอย่างนี้
อันนี้จะบอกว่ายังไงคะ
พยานหลักฐานทนายทนายเขาก็เตรียมไว้แล้วแต่ก็ยังไม่เปิดเผย
ที่ออกสื่อนั่นมันคือว่าเราไปออกสื่อเพื่อที่จะขอความเป็นธรรม
แต่ว่าพญาหลักฐานของเรามีอยู่แล้ว
มีจะนำส่งมอบให้กับทางตำรวจเมื่อไหร่คะเพราะตอนนี้ทนายก็อยู่ต่างประเทศด้วย อ่าใช่อันนี้ เดี๋ยวคนรอปรึกษา
ปรึกษาก่อนดีกว่าปรึกษาทนายก่อนดีกว่าเนาะ แล้วมีพยานหลักฐานยังไงบ้างคะว่า อันนี้เราก็บอกไม่ได้ ก็เดี๋ยว

การทั้งหมดเลย ในส่วนของการที่บอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่มานั่นนะคะ อันนี้อธิบายหน่อยว่าตกลงที่ไปซื้อซื้อตรงจุดไหนยังไง

ผมไม่รู้จักเพราะผมผมไม่เคยซื้อเจ้าไหนประจำมาก่อนเลยในชีวิต
ทีนี้ทางตำรวจบอกว่าจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ออกหมายเรียก
อันนี้พร้อมที่จะไปในเจ็ดวัน แน่นอนแน่นอน.
แน่นอนตามกระบวนการแล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
เราก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วอยู่บ้านอยู่แล้วแน่นอน
ตอนนี้เงินส่วนหนึ่งที่ได้มานะคะจากรางวัลที่หนึ่งเอาไปใช้แล้วประมาณสิบล้านอันนี้ไปทำอะไรยังไงบ้างประมาณ

จ่ายค่าบ้านยังไงผมเป็นหนี้บ้านเขาสองสามล้านเนี่ย
ล้านเออประมาณสามล้าน แล้วมีจ่ายค่าอะไรอีกบ้าง

นี่ประมาณเท่าไหร่คะ

สี่ห้าแสน สี่ห้าแสน แล้วใช้อย่างอื่นอีกบ้างไหม
อื่นไม่มีก็ยังถูกอายัดอยู่นั่นแหละ
ถ้าที่สุดแล้วขออนุญาตถามด้วยความเคารพ
ตำรวจบอกว่าโอเคลอตเตอรี่เป็นของครูปีชาอืม

ไม่คืนมันจะไม่คืนได้ยังไงแล้วผมเป็นคนซื้อ

เขาไม่ใช่เจ้าของผมที่เจ้าของ
ดูนะตอนนี้แล้วจะเดินทางไปที่กรุงเทพกัน
มีการเดินทางไปก่อนไหมคะแล้วก็ประสานทนายทีหลัง
น่าจะน่าจะรอฟังทางทนายก่อนดีกว่าน่าจะเอาแบบไหนยังไง
เพราะทนายเขาก็บอกมาแล้วว่ายังไงก็ไม่ต้องไปต้องรอเขาค่ะใช่
ทนายเดินทางกลับมาวันที่เท่าไหร่คะ
ไม่ทราบเลย ไม่ทราบจริงว่าเขาจะไปกี่วันนะไม่รู้เลย
มีประเด็นไหนที่ทางตำรวจบอกว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมกับทางคุณจรูน
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถามที่ผ่านมาตำรวจเรียกคุยแล้วกี่รอบคะ
มีแต่ครั้งก็เรียกสอบเท่านั้นแหละเรียกสอบ
ก็มีสอบเพิ่มเติมที่ยังไม่ได้ไปก็สอบเพิ่มเติมครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ยังไม่ได้ไปก็คือ
ต้องรอรอทนายก่อนนะทนาย เออทนายติดภารกิจอยู่ก็เลยไม่ได้ไป
ประมาณสามสามสี่ครั้งนั้นแล้วแต่หน่วยแล้วแต่หน่วยแล้วแต่หน่วยเขาเรียกไปก็ไป
มีกองปราบมีมีภาคมีสพเมืองนี่แหละ ใช่ เมืองเมืองเนี่ยน่าจะ อย่างละครั้ง ทีละครั้ง
เมืองนี้น่าจะสองครั้งสองครั้งหรือสามครั้งนี่แหละ
ค่ะ ทางฝ่ายครูปรีชาบอกว่ามีภาพ วงจรปิด ภาพที่คุณจรูญเก็บลอตเตอรี่ได้ โอ้โห
เอามาเถอะเอามาเถอะผมอยากเจอมาตั้งแต่วันแรกเลย
ผมอยากเห็นตั้งแต่วันแรกอยากจะได้ไอ้กล้องวงจรปิดต่างเนี่ย
ภาพเหตุการณ์อะไรต่างนี่ดีเลยดีดีผมจะได้ไม่ต้องหาเองไง

ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปเอา ภาพอย่างนี้มาจากไหน
แก่ๆนี่นะซึ้งใจ ตอนนี้ว่ามีประเด็นอะไรที่พอจะเปิดเผยได้นะคะ ในการต่อสู้คดีในครั้งนี้นะคะ ก็

แล้วที่ก็มีก็เท่าที่ให้สื่อมวลชนได้ได้ทราบนี่แหละ

ทนายก็เป็นคนดำเนินการว่าจะเอาใครไปบ้างยังไงแบบไหนยังไงนะ

แน่นอนแล้วผมเป็นคนซื้อนี่ผมต้องมั่นใจแน่นอนอยู่แล้ว
ผมไม่ได้ไปเก็บของใครมาได้ผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
ทางตอนแรกที่ทางครูปีชาบอกว่าถ้าได้ลอตเตอรี่มาก็จะแบ่งให้ใช่
อืม ค่ะ ทางนี้ล่ะคะ
ผมซื้อมาแล้วก็ผมถูกเนี่ยถ้าผมไปแบ่งให้ตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ยมัน
มันก็แปลกคนนะผมว่านะมันแปลกคน
มันผิดวิสัยไหมอยากจะถามสื่อเหมือนกันแหละว่า
ถ้าสื่อเป็นคนซื้อแล้วเป็นคนถูกอะจะแบ่งให้ไหมใครก็ไม่รู้ เออจะแบ่งให้ไหม
ที่ผ่านมาได้เคยมีโอกาสคุยกับทางครูปีชาบ้างไหมคะ
อย่าเจอกันเลย ชาตินี้ก็พอแล้วเอาแค่นี้ก็พอ
เจอ เจอวันที่ยี่สิบแปด ยี่แปดกับวันไปออก กับวันที่ออกกระแสสองครั้ง

เดินทาง อ่า

ไม่ได้ทำอะไรก็รอเนี่ยรอฟังแถลงนี่แหละรอฟังแถลง

เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแถลงแบบไหนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม วันนี้มีสื่อมาเยอะไหมคะ ก็มีมีมาบ้างมีมาบ้างแต่ก็ยังไม่เจอใครเลยนะ
เพิ่งจะมาเจอนี่แหละครั้งแรก แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนแล้วนะ ถ้าใครจะมาก็มาได้เลย มาได้มาได้พบผมตลอด
สี่ชั่วโมง ช่วงหลังจากนี้จะมีกำหนดแบบไปพักผ่อนกันอะไรยังไงบ้างคะ อยากมีนะผมอยากมีเพราะผมตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะถูก